คดีที่นายเป๋านายวุฒิชัยดาวเรืองที่เข้าแจ้งความ
บอกว่าถูกกลุ่มวัยรุ่นรุมทำร้ายฟันหัวหัวแบะนะฮะ

หรือว่าน้องเนยเน็ตไอดอลและอดีตแฟนสาวของเก่งลายพรางเนี่ย

และทำให้เป๋าถูกกลุ่มวัยรุ่นทำร้ายร่างกายนะครับ
ทางด้านของน้องเนยก็ออกมาเปิดเผย

แต่ถูกทำร้ายไม่เกี่ยวว่าตัวเธอเป็นนกต่อ
เป็นตัวล่อให้นายเป๋ามาถูกทำร้าย
แล้วก็ปฏิเสธสิ่งที่นายเป๋าอ้างนะครับ
เมื่อวานนี้มีความคืบหน้าทางคดี

ที่ทำร้ายร่างกายของนายเป๋าวุฒิชัยเนี่ยนะฮะ
ก็ได้เข้ามอบตัวต่อเจ้าหน้าที่ตำรวจสนบางเขนนะครับ
ซึ่งกลุ่มวัยรุ่น ห้า คนได้แก่
นายวัชรพลหรือแบงค์วงรัตนะอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี

เพราะว่าคนนี้ยังเป็นเยาวชนอยู่อายุสิบหกปี
เกรทก็มีส่วนสำคัญในการทำร้ายนายเป๋า
ก็คือนายศิรวิทย์หรือว่าปาดนกอยู่อายุ สิบเก้า ปี
นายสันติราชหรือว่านกเกรดแก้วอายุ ยี่สิบเอ็ด ปี
แล้วก็นายโซฟาซีหรือว่าฟาบุญมณีอายุยี่สิบปี
ก็ได้ประสานเดินทางเข้ามอบตัวกับเจ้าหน้าที่ตำรวจ

ทางตำรวจก็สอบปากคำพยาน เจ็ดถึงแปด ปาก
และสามารถระบุตัวคนร้ายได้ชัดเจน
นำมาสู่การมามอบตัวของทั้งห้าคน
จากการสอบปากคำผู้ต้องหา
ผู้ต้องหาที่สำคัญคนหนึ่งคือนายแบงค์
แบงค์รับสาภาพว่าอยู่ในเหตุการณ์จริง
เป็นคนทำร้ายนายเป๋านะครับ
โดยสาเหตุที่ทำร้ายเกิดจาก
นายเป๋าเนี่ยไปทักแชทไทย
ถามสารทุกข์สุขดิบกับนางสาวแนน
ซึ่งนางสาวแนนแม้ว่าจะเป็นอดีตแฟนสาวของนายเป๋าก็ตาม
แต่ปัจจุบันเป็นแฟนของแบงค์
ก็เลยเกิดความหึงหวง
เรื่องแรกเกิดความหึงหวง
แล้วก็ต่อปากต่อคำกันในโลกโซเชียลไปแล้ว
แบงค์รู้ว่าในเป๋ามาที่คอนโดที่แจ้งวัฒนะ

ก็เลยพาพวกอีกสี่คนมาบรุมทำร้ายนายเป๋า

ส่วนคนที่เป็นคนฟันหัวนายเป๋า
ก็คือนายเกรสซึ่งเป็นเยาวชนอายุ สิบหก ปี
ใช้มีดฟันบริเวณศีรษะของนายเป๋า
ซึ่งยืนยันออกมาแบบนี้บอกว่า
เป็นมีดที่อยู่บนตู้เย็นภายในห้องภายในคอนโดนั่นแหละ

เพื่อนำมาทำร้ายร่างกายแต่อย่างใด

สำคัญตรงที่ว่าไม่ได้มีการตระเตรียมเพื่อที่จะทำร้าย
ไม่ได้มีการล่อหลอกมาที่คอนโดเพื่อที่จะรุมทำร้ายนายเป๋า
แต่ว่านายแบงค์เพิ่งรู้ว่านายเป๋ามาที่คอนโด
ก็เลยเอาล่ะยกพวกมาอีก สี่ห้า คนมาทำร้ายนายเป๋าถึงคอนโดเนี่ยครับ
จะปฏิเสธตรงข้อหาที่ว่าเตรียมกันมาไว้ก่อน
หรือเปล่าหลอกล่อมาทำร้ายหรือเปล่า
นี่ก็คือความคืบหน้าของคดี
ซึ่งก่อนหน้านี้นางสาวสายทานหรือว่าเนยเนี่ย

แล้วก็การช่วยนายเป๋าไปโรงพยาบาลมาให้ตำรวจเรียบร้อยแล้ว
แล้วก็ยืนยันว่าตัวเนยเองไม่มีส่วนเกี่ยวข้องกับการหลอกล่อ
ให้กลุ่มนายเป๋ามาถูกทำร้ายที่คอนโดแห่งนี้นะฮะ
นี่คือความคืบหน้าของคดีนะครับ